คุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องเท้าก็ต่อเรื่องของรองเท้าหายกันเลยนะครับ
บอกว่าเป็นคลิปฮาที่ในโลกโซเชียลเขาก็กำลังเอามาแชร์กัน

รองเท้าหายก็ไม่รู้จะสงสารใครดี

เนี่ยค่อยเล่าให้ฟังนะฮะ
นี่ครับเป็นคลิปที่คนคนหนึ่งจะเดินเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เขาต้องถอดรองเท้าด้วย
คือพี่เขามารยาทดีหรือเปล่ากลัวพื้นในร้านจะเลอะเทอะ
ถอดรองเท้าเข้าไปนะฮะ
แล้วก็เข้าไปซื้อของตามปกตินะฮะ

สองคนนั้นน่ะกำลังเมาเพื่อนเมาอยู่

เอานี่รองเท้าเพื่อนนี่ว่าใช่ไหม
สงสัยจะรองเท้าเพื่อนของเราที่เมา

เดี๋ยวเพื่อนเราที่เมาไม่มีรองเท้าใส่ฮะ

จากนั้นกลุ่มเพื่อนที่พาเพื่อนเมาก็ขับรถออกไป
แต่ทีนี้พี่คนเสื้อดำคนนี้ออกมา
เฮ้ย รองเท้าฉันล่ะ

คุณทำไมจังหวะซิตคอมมากเป็นจังหวะคอมมาดี้สุดเลยอะ

ใครเอามาทิ้งหรือมันไปไหนหรือเปล่า

เอาล่ะทำยังไงดีทำใจได้อย่างเดียว
ก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์กลับแบบไม่มีรองเท้านะครับ
กลายเป็นคลิปฮาที่ผู้โพสต์ได้เขียนข้อความเอาไว้ด้วยว่า
จะสงสารหรือจะขำดี
นั่นก็เมาไม่รู้เรื่องคิดว่ารองเท้าเพื่อน
แฮชแท็กญาติใครรายงานตัวด่วน
นะฮะบวกแบบนี้นะครับ
โอ้โหนี่คุณคลิปแค่นี้นะ
ความคิดเห็นเป็นหมื่นแชร์กันอีกเกือบครึ่งแสน
รับชมกันสามล้านแปดแสนครั้ง

ตลกแรกคือพี่เขาเป็นคนมารยาทดีมาก

สองคือจังหวะที่เพื่อนที่รถเก๋งน่ะ

เออนะฮะก็เรื่องนี้ยังไม่มีคำตอบ